แต่ควายตัวนี้ไม่ใช่ควายที่อกหักอย่างที่เรียนให้ทราบ

เรียกได้ว่าตามพระองค์นี้ไปบินทบาทแทบทุกที่เลยทีเดียวครับ
เขาเรียกกันเลยว่าเป็นควายเคียงคู่พระ

นี่แหละครับเจ้าเลิศสินทรเป็นควายแสนรู้เพศผู้ตัวนี้นะครับ

มันจะต้องเดินตามพระครูถาวรพัชรคุณ
หรือว่าหลวงพ่อสายบัวถาวรธรรมโม
ในช่วงที่หลวงพ่อเนี่ยออกบินทบาทเป็นประจำในทุกเช้านะครับ
หากวันไหนหลวงพ่อไม่ออกไปบินทบาทเนี่ยเจ้าเลิศสินทร
ก็จะเดินไปพร้อมกับพระลูกวัดนะครับ
โดยนางสาวน้อยหรือว่าป้าสนมทองเนียม
หลานของหลวงพ่อและนายมั่นคำเว่น
ลูกศิษย์วัดเป็นคนคอยดูแลเลี้ยงดูควายแสนรู้ตัวนี้นะ
ครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับถามคนนี้ครับป้าสนม
แกก็เล่าว่าเจ้าเลิศสินทรเนี่ยมีนิสัยขี้เล่นนะครับ
ชอบคลอเคลียร์กับคนที่มาทำบุญในวัด
เนื่องจากถูกเลี้ยงแบบปล่อยในลานวัด
และยังมีควายเพศผู้อีกตัวที่เป็นน้องของเจ้าเลิศสินทร
ชื่อว่าพรพระอินทร์อายุห้าเดือนอีกด้วย
เขาบอกว่าควายทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกของอินทนินและนินวัน
ซึ่งหลวงพ่อนั้นถ่ายชีวิตมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
เรียกได้ว่าเลี้ยงดูเอาไว้อยู่ในวัดแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนี่แหละครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับล่าสุดเนี่ยกลุ่มศิษยานุศิษย์และ พุทธศาสนิกชน
ก็ร่วมแสดงมุฒิตาจิตนะครับจัดงานอายุวัฒนมงคลครบ
รอบ แปดสิบสาม ปีให้แก่เจ้าอาวาสนะครับเมื่อวานนี้นั่นเองครับ
ซึ่งกรรมการบริษัททองขาวบ้านคลองปลาหมอพร้อมกับพนักงาน
ก็นำฟางมัดหนึ่งร้อยมัดและแตงโมผักกาดข้าวโพด
พร้อมด้วยเงินสดสองหมื่นบาทไปมอบให้กับเจ้าอาวาส

ทั้งยังขอรับเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูอาหารให้กับวัวและควาย
รวมหกตัวนะครับที่หลวงพ่อนั้นถ่ายชีวิต

ขณะเดียวกันครับเจ้าอาวาสก็วอนให้กับผู้ที่ใจบุญ
เมตตาซื้ออาหารให้วัวและควายทั้งหมดนะครับ
เพื่อร่วมกันสร้างพระมหาเจดีศรีสันเพชร
เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
และพิพิธภัณฑ์ของดีอำเภอชนแดน
ซึ่งก็ไปบริจาคได้ที่วัดจันทรารามหรือว่าวัดตะกุดจันทร์
ผ่านทางธนาคารกสิกรไทยสาขาดงขุยหมายเลขบัญชี

จาก มีเอาร่มมารับด้วยนะคะ
เป็นการโปรยทานบนเครนเลยนะครับ

ชาวบ้านชาวเมืองที่ผ่านไปแถวนั้นตกใจฮะ

คือจะได้ทั่วถึงเพราะว่าประชาชนเยอะมากจริง
มาเป็นตะก้าเลยนะดูสิ
และนี่ก็คือของที่เอามาทำบุญกันนะคะ